สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
วันนี้เริ่มกันที่ข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลนะครับ
ด้วยค่าตัว ห้าร้อย ล้านยูโรนะครับพร้อมกับสัญญา ห้า ปี
แต่ว่าข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวที่สำนักข่าวในต่างประเทศ
เล่นข่าวฉลองวันโกหกโลกหนึ่งเมษายน
ด้วยการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ
ด้วยค่าตัว ห้าร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ สองหมื่น ล้านบาท
พร้อมสัญญา ห้า ปี หลังจบฤดูกาลนี้นะครับ

ลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนานหนึ่งปี
จากโทษฐานที่ปฏิเสธการจ่ายเงินให้กับเอเย่นคนเก่า
จ่ายเงินที่ค้างกับในหน้าตามสัญญาที่ทั้งคู่ตกลงกันไว้
และขออุทธรณ์เรื่องนี้กับศาลกีฬาโลกแทนครับ

เตะวัย ยี่สิบแปด ปีต้องถูกจับแยกซ้อมเดี่ยว
และไม่ถูกเรียกลงเล่นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา